นายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าที่บริหารของกลุ่มบริษัท
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อมวลชน
เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวนักเตะเยาวชนไทยนะครับ
ก็บอกว่าเรื่องของนักเตะเนี่ยมีโอกาสให้ดีนะครับ
ในการที่จะไปพิสูจน์ตัวเองแน่นอนส่วนเรื่องของกวินนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะติดชุดใหญ่ในการลงสนามเป็นตัวจริงด้วย
เพราะว่าหลังจากก่อนอันนี้เราก็เห็นแล้วว่ามีชื่อเป็นสำรอง
กำลังปรับตัวได้ดีแล้วก็รับคำชมจากโค้ช

เชื่อว่าจะได้โอกาสเป็นตัวจริงกับทีมชุดใหญ่ในเร็วๆนี้ครับ ก็แมตช์ที่แล้ว ก็นั่งสำรองนะครับ ซึ่งเขาใกล้ วันที่เขาจะได้ลงแล้วนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็สตาฟโค้ชแฟนบอล โค้ชผู้รักษาประตูและ ไนเจลเพียร์สันเนี่ย ค่อนข้างประทับใจ แล้วก็ happy กับกวินมากๆ เมื่อวานก็เล่นกับทีม ยู ยี่สิบสาม นะครับ ก็เสียไปหนึ่งประตู
ซึ่งเขาเองก็กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว

ผมว่าเร็วนี้ผมหวังว่าคงได้เห็นภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้

ก็ผลักดันกันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ถึงแม้ค่าตัวจะเป็นประวัติศาสตร์สโมสร

กับความจริงในการลงเล่นอย่างที่คุณอายวัฒน์บอก